ครับ บอกเลยนะว่าพอเปิดประเทศแล้วเนี่ยหลายๆคนเริ่มนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

จังหวัดกระบี่ไปเจอกับสระมรกฏ
ใครยังไม่เคยไปตามผมมาตามผมมาติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า เอาล่ะคุณผู้ชมผมพาไปที่เข

นะก็คือไปตรวจโควิดกันให้เรียบร้อยแหละว่าว่าเราปลอดเชื้อ ใช่ครับเจ้าหน้าที่นะครับจะจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าไปใช้ อ่าถ้าตรวจแล้วก็ไปได้เหมือนกัน
บริการที่เนี่ยประมาณสักวันหนึ่งก็สักสามร้อยคนใครที่จะลงเล่นน้ำสระมรกตเนี่ย
ถามว่าสามร้อยคนลงไปพร้อมกันหมดเลยไหมบ้าเหรอลงไป พอดีสระล้น
เอางี้ แบ่งครับ ลงไปเล่นในสระมรกตได้นะครับ เขาแบ่งไหม
คนละสามสิบนาทีต่อรอบรอบละไม่เกินห้าสิบคน
ก็สามารถเข้าสระมรกฏได้ทุกวันตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่ง
เด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบบาทสำหรับชาวต่างชาติ
เด็กหนึ่งร้อยผู้ใหญ่สองร้อยบาทจ้า
ไปเที่ยวจังเลยคุณดูสิ

จริงที่จังหวัดกระบี่คือมันยังมีอะไรอีกเยอะนอกเหนือจากทะเล
ใช่จริงไปกระบี่นี่เอาไปที่จุดท่องเที่ยวเขาเยอะจริงนะคะ

บางคนบอกว่าช่วงนี้หน้าหนาวขอขึ้นเหนือไหมขึ้นเขาอะไรอย่างนี้

ถูกต้องใช่ไม่แพ้กันลองไปเที่ยวกันดูเนาะคุณผู้ชม